ท่านผู้ชมครับเราไปตามให้ต่ออีกหน่อยนะฮะเรื่องราวของเจ้าสาวที่สุพรรณบุรีนะที่ชื่อกิฟต์นะครับเธอ กำลังจะแต่งงานแล้วเข้าพิธีแล้วผูกข้อไม้ข้อมือตอนเช้าแล้วแต่ตอนบ่ายคุณยิวที่เป็นเจ้าบ่าวเนี่ยก็ไปยิงตัวตายนะฮะทีนี้ทางพี่ชายของเจ้าบ่าวเนี่ย ก็ออกมาบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับน้องชาค่ะค่ะยหน่อยนะเพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยน้องชายเหมือนกับถูกมอง

ค่ะเขาบอกว่าเขาท้องจริงแต่เขาแท้งแท้งก่อนแต่งงาน สองวัน
ก็เลยไม่กล้าบอกใครเพราะว่ากำลังจะจัดงานแต่งงานกันอยู่แล้วเตรียมทุกอย่างเอาไว้พร้อมแล้ว

เพราะว่าคุณยิ้วเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับเพื่อนของทั้งกิฟต์แล้วก็ยิ้ว
คุยกับทั้งเพื่อนของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
สมมุติว่าชื่อโอมกันแล้วกันนะครับเป็นผู้ชายนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่ากิฟต์เนี่ยเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
ส่วนยิ้วเจ้าเบ่าก็ค่อนข้างสนิทกัน
เพราะเป็นรุ่นพี่ในหมู่บ้านทั้งสองคนก็คือกิฟต์กับยิ้ว
เขาเจอกันครั้งแรกก็เพราะว่าโอมนี่แหละเป็นคนแนะนำให้รู้จักกันนะโอมคนที่คุยกับเรา ค่ะ
ทั้งคู่ก็ตกลงคบหาเป็นแฟนกันแต่สุดท้ายได้เลิกกันไปเพราะว่าตอนที่คบกันทะเลาะกันบ่อยมาก
แต่หลังจากบอกเลิกได้เพียงวันเดียวกิฟต์ก็มาบอกกับยิ้ว ว่าเธอท้อง
ตอนนั้นฝ่ายเพื่อนของยิ้วฝ่ายเจ้าเบาเนี่ยไม่มีใครเชื่อว่าท้อง
ถึงขั้นไปซื้อเครื่องตรวจคันเนี่ยเอามาให้ปรากฏว่าพอกิฟต์ตรวจกิฟต์บอกนี่ไงท้อง
แต่เมื่อวานพี่ชายยิ้วบอกแล้วเขาก็มีคนยอมรับแล้วด้วยนะ
ใช่ค่ะมีผู้หญิงท้องบอกว่ากิ๊บไปขอปัสสาวะของเธอสามรอบเนี่ย
ซึ่งเธอตั้งท้องอยู่เป็นคนข้างบ้านนะฮะ โอมบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ก็ยังมายืนยันกับทางยิ้วเจ้าเบ่าและทุกคนเพราะก็เชื่อสนิทใจเหมือนกันว่ากิฟต์เนี่ยท้องจริง
ก็เลยเกิดงานแต่งงานเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายผูกข้อไม้ข้อมือในงานแต่งตอนเช้า
ตอนบ่ายยิ้วเจ้าเบ่ายิงตัวตาย โอมบอกว่าโอมเป็นคนแรกนะครับ ที่ได้ข่าวว่ากิฟต์สุดท้ายแล้วไม่ได้ตั้งท้องจริง
เนื่องจากตอนงานศพของยิ้วในคืนแรกเนี่ย ได้ยินคนในตลาดอู่ทองที่สุพรรณบุรีเขาคุยกัน บอกว่านี่รู้หรือเปล่าว่ากิฟต์เจ้าสาวเนี่ย
เขาไปเอาปัสสาวะคนอื่นเนี่ยไปตรวจเพื่อจะได้บอกว่าตัวเองเนี่ยตั้งท้อง ตอนนั้นโอมบอกโอมก็ไม่กล้าบอกใครเพราะมันไม่มีหลักฐาน กลัวว่าจะเป็นการกล่าวหาฝ่ายหญิงก็เก็บเรื่องเอาไว้คนเดียวแล้วก็พยายามสืบหาความจริง แล้วตั้งแต่งานศพคืนแรกจนถึงวันเผาศพของยิ้วเจ้าเบ่า เขาสังเกตเห็นว่ากิฟต์เนี่ย

ที่กิฟต์บอกกับทีมข่าวของเราเมื่อวานนี้ว่าเธอท้องแต่แท้งก่อนถึงวันแต่งสองวัน แล้วยิ้วก็ทราบเรื่องนี้ ประเด็นนี้โอมบอกโอมไม่เชื่อ ค่ะ
เพราะยิ้วเนี่ยเวลามีปัญหามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นจะเล่าให้โอมฟังตลอดแล้วคืนก่อนแต่งงานก็ยังนั่งคุยกันจนถึงดึกยิ้วก็ไม่ได้บอกอะไรเลย เรื่องนี้คนที่รู้ดีที่สุด สุดท้ายโอมบอกว่าก็คือยิ้ว แต่ยิ้วเขาไม่สามารถบอกอะไรได้แล้ว อืม

นายเอกชัยตันติศักดิ์ศรีก็บอกว่าพอออกมาให้ข้อมูลเรื่องของเจ้าสาวคนนี้ที่ไม่ได้ท้องจริงๆเนี่ยนะ
ก็คือมันเหมือนกับการปลดล็อกอะปลดล็อกเรื่องที่ค้างคาใจมาตั้งแต่วันที่น้องชายเสียชีวิต
ครับไม่ได้จะไปกล่าวโทษอะไรฝ่ายหญิงเจ้าสาวคนนี้หรอกนะ
แต่อยากจะปลดล็อกอยากจะพูดความจริงอยากจะให้ความจริงมันเปิดเผย
คือพี่ชายของยิ้วเนี่ยนะคะบอกว่าก่อนที่จะมีงานแต่งงาน
น้องชายมาปรึกษาเรื่องกิ๊บบอกว่ากิ๊บท้องนะ
ท้องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
น้องชายปรึกษาว่าระหว่างที่คบกันกับกิ๊บอะค่ะ
เคยพากิ๊บไปคลินิกเพื่อฉีดยาคุมกำเนิด
ซึ่งเป็นยาคุมกำเนิดชนิดฉีดสามเดือนครั้ง
กำลังจะครบรอบฉีดอีกครั้ง สิบเก้า เมษายน
แต่ตอนนั้นก็บอกน้องชายไปว่า ยาคุมกำเนิดมันอาจจะพลาดละมั้ง
ก็เลยท้องอะก็ต้องรับผิดชอบนะ
ถ้าผู้หญิงเขาท้องจริงก็ต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุด
คือเลิกกันวันหนึ่งแล้วกิฟต์มาบอกว่าท้อง
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ้าวก็ฉีดยาคุมกำเนิดไปแล้ว
มันก็น่าจะอยู่ในระยะเวลาควบคุมแล้วท้องได้ยังไง
แต่พี่บอกมันก็อาจจะพลาดได้แม้แต่ฉีดยาคุมไปแล้ว
ค่ะดังนั้นคำถามเรื่องของยาคุมกำเนิดเนี่ยค่ะมันเป็นประเด็นที่พี่ชายของผู้เสียชีวิต
เขามองว่าสิ่งที่ฝ่ายหญิงพูดมันก็ไม่สมเหตุสมผลจริง
คือเรื่องของการฉีดยาคุมกำเนิดชนิดสามเดือนครั้งเนี่ยนะคะ
ก็นัดฉีดแต่ละครั้ง สิบสอง สัปดาห์
ยาออกฤทธิ์คุมกำเนิดได้นานสิบสี่สัปดาห์หรืออาจจะถึงสิบห้าสัปดาห์
แปลว่าเข็มก่อนหน้านั้นนับย้อนไปสิบสองสัปดาห์นะคะ
เท่ากับว่าฉีดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
จะสามารถคุมกำเนิดได้ถึงวันที่สามพฤษภาคม
แต่กิฟต์มาบอกยิ้วว่าท้องวันที่สิบแปดเมษายน
บอกว่าท้องได้แปดสัปดาห์แล้วด้วย
เท่ากับว่าโอ้ยต้องท้องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
แต่คุณฉีดยาคุมกำเนิดไปมกราคมไงยี่สิบห้ามกราคม
แล้วคุณจะท้องได้ยังไงทั้งที่ฉีดยาคุมกำเนิดไปแล้ว อืม
ในกรณีที่ไม่เกิดความผิดพลาดของการฉีดยาคุมกำเนิดนะ
เท่ากับว่าโอกาสที่กิ๊บจะท้องมันน้อยมากจริง
แต่ถามว่ามันมีโอกาสพลาดไหมพลาดที่จะท้องไหม
ทั้งที่ฉีดยาคุมกำเนิดไปแล้วมันก็มีแหละ
มันก็มีโอกาส แต่ประเด็นนี้ พี่ชายของยิ้วบอกว่าไม่ติดใจแล้วแหละ
ไม่ติดใจแล้วทางครอบครัวขอไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับฝ่ายหญิงแล้ว
ต่างคนต่างอยู่ไปเลยก็แล้วกันเงินสินสอดสามหมื่นบาท
เงินใส่ซองช่วยงานยกให้ฝ่ายหญิงไปหมดเลยไม่เอาไม่เอาคืน
แต่ถ้าฝ่ายหญิงไม่หยุดยังมีความเคลื่อนไหวอะไรอีกเนี่ย
เขาจะไม่อยู่เฉยกันแล้วนะทางครอบครัวของยิ้วเนี่ยเขาจะไม่อยู่เฉยกันแล้วค่ะ
ก่อนที่น้องชายมาปรึกษาผมก่อน
แต่เราคิดว่าน้องเราไปยู่เข้าจริงเลยก็ไม่ไม่ confirm
เขาบอกผมว่าเขาพาไปฉีดยาคุม แต่มันเกิดอาการท้องอย่างนี้ได้ไงไม่รู้
แต่ผมก็เลยบอกว่าปลอบใจน้องว่าทุกอย่างมันมีการผิดพลาดกันได้
แล้วค่อยว่ากันอย่างนี้เรื่องอนาคต
แค่อยากให้สังคมรับรู้แล้วก็ความเป็นจริงยังไง
น้องชายผมที่จากไปมันได้รู้แล้วว่าความเป็นจริงมันเกิดขึ้นแบบไหน
ใช่ครับผมพูดความจริงหมดทุกอย่างอยู่แล้วผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ
ทีนี้ค่ะทางฝั่งฝ่ายหญิงนะคะทางกิ๊บบ้านก็ปิดเงียบนะคะ
คุณพ่อก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลนะคะแล้วก็เธอปิดเฟซบุ๊คส่วนตัวไปแล้วด้วยนะคะ
แต่ก่อนจะปิดเนี่ยเธอโพสต์รูปภาพการคุยกับทนายความ
เตรียมฟ้องร้องญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
ว่าการรอที่ดีคือการรอหมายสารโพสต์เอาไว้แบบนี้แล้วก็ปิดเฟซบุ๊กไปเลยนะคะ
เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ
ทนายรณรงค์บอกว่าการแต่งงานที่จดทะเบียนสมรสกันเนี่ย
ถือว่าการสมรสสมบูรณ์นะคะแม้ฝ่ายหญิงจะหลอกว่าท้องก็ตามนะคะ
ถ้ามันมีเรื่องสินสอดเข้ามาแล้วฝ่ายหญิงเป็นคนเอาสินสอดไป
ก็ถือว่าอาจจะมีความผิดเรื่องของการช่อโกงนะคะ
หมายถึงว่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันก็จะไม่มีความเสียหายอะไร
แต่จดทะเบียนมาสมรสสมบูรณ์แต่เรื่องของสินสอดเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง
เรื่องที่เจ้าสาวกุว่าท้องเอาปัสสาวะคนอื่นไปตรวจเนี่ยค่ะ
หรือว่าเอาผลตรวจไปยื่นกับญาติของฝ่ายเจ้าบ่าว
ตรงนี้ถามว่ามีความผิดข้อหาปลอมแปลงเอกสารไหม
ทนายรณรงค์บอกว่าก็ผิดนะคะก็ผิดนะคะเอาปัสสาวะคนอื่นไปตรวจ
เอาเอกสารที่มันปลอมแปลงไปยื่นให้กับย่าของฝ่ายชาย
อันนี้ถือว่าผิดในประเด็น นี้ค่ะ ฝ่ายชายเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ แต่ถ้าเกิดว่ามีการจัดงานแต่งงานอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่ามันมีการได้ทรัพย์สินของฝ่ายชายไปของพ่อแม่ฝ่ายชายไปอาจเข้าข่าย
ด้วยการแสดงข้อความเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้ง
และโดยการหลอกลวงนั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สิน
หลอกว่าท้องเขาเลยต้องมามั่นต้องเลยมาแต่งต้องเลยเอาทองเอาเงินสดมาให้

เพราะงั้นแต่ทีนี้ฝ่ายชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เมื่อคดีฉ้อโกงไม่มีใครแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไว้
ตำรวจไม่สามารถดำเนินคดีได้
แต่ถ้าเงินที่เสียไปเป็นของพ่อแม่ฝ่ายชาย
พ่อแม่ฝ่ายชายยังสามารถดำเนิน

ก็ไม่ได้ว่าจะไปเอาคงเอาความอะไรกับฝั่งเจ้าสาวหรอก
ไม่ได้ติดใจอะไรก็ต่างคนต่างอยู่ไปก็จบเรื่องกันไปอะค่ะ

แล้วจะได้ไม่มีอะไรติดใจกับฝั่งยิ้วเจ้าบ่าวว่า
โอ้โหเนี่ยคุณฆ่าตัวตายแล้วก็ทิ้งให้ลูกกับเมียต้องอยู่ลำบากอะไร
ไม่ใช่เพราะว่าฝ่ายภรรยาเขาเนี่ยที่จะแต่งด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ท้อง